อีกหนึ่งหนุ่มที่ปังไม่แพ้กันค่ะนั่นก็คือน้องกีต้า
งานนี้กีต้าบอกว่าตื่นเต้นมากเลยพี่คือไม่คิดไม่ฝันว่าจากเด็กต่างจังหวัดคนนึงอะ
จะมีโอกาสได้มาร่วมงานกับโปรดิวเซอร์อย่าง
แล้วคุณผู้ชมดูนะวันนั้นเนี่ยน้องมาเจอพี่แจ๊กกะลีน
เพราะแม่เรามาจากไทยรัฐหรือเปล่า
แล้วก็ยังชวนพี่แจ๊กกะลีนเต้นเพลงใหม่

สักหน่อยนึง

น้องเนี่ยก็อยากจะลองเล่นหนังสักเรื่องนึง
ยังไงรบกวนพี่ช่วยเอ็นดูกีต้าคนนี้ด้วยนะครับ
ไหนก็วันนี้มาเกี่ยวกับหนังอยากเล่นหนังสักเรื่องไหมคะ
ก็ได้ได้หมดเลยนะครับขอบคุณครับ
ชอบชุดจังเลยอะคือยังไงคะคอนเซ็ปต์ คือ
ไม่รู้ครับพี่เขามาให้ใส่พี่เขามาให้ใส่
โอ้น่ารักดีนะรบกวนให้เธอเอ็นดูเอ็นดูไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออเอ็นดูอีกนิดนึงละกันเมื่อกี้บอกข้อมูลคาดเคลื่อนไปนิดนึงจ้ะเออ
ที่เขาจะเปิดคณะหมอลำใจเกินร้อยเขาเปิดที่อำเภอกันธรวิชัยนะคะ
ที่จังหวัดมหาสารคาม คืนนี้นะจ๊ะฝนไม่ตกก็สอดแจ้งกันจ้า